วันหยุดนี้นะฮะหากใครบอกว่าไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ
บ้านก็อยู่ที่กรุงเทพหรือว่าไม่อยากจะไปต่างจังหวัด
ก็อยู่กรุงเทพแล้วก็ไปใกล้ก็ได้ฮะที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แต่งชุดไทยไปไหว้พระ ที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
มรดกโลกของประเทศไทยยิ่งกระแสการแต่งชุดไทยในช่วงระยะนี้
กระแสละครดังในช่วงระยะนี้ทำให้มีคนหลั่งไหลไปยุธยา

เพราะว่ามันเป็นฉากที่สำคัญในละครด้วย
ใช่ครับนอกจากนี้ยังมีจังหวัดอื่นด้วยนะ
ลบบุรีนี่นะฮะก็ใกล้กรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับ
แต่วันนี้เที่ยววันเดย์ทริปจะพาคุณไปที่ไหนอย่างไร
ติดตามได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์เลยนะฮะ
พระเจดีชัยมงคลที่มีความสูง หกสิบสี่ เมตร
ตั้งแต่งานอยู่ใจกลางวัดใหญ่ชัยมงคล
คือเจดีที่สูงที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เชื่อกันว่าเจดีนี้ได้รับการปฏิสังขรขึ้นใหม่
ในสมัยสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
และภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่
ทุกวันหยุดนักท่องเที่ยวสายบุญ
จะเดินทางมาสักการะปิดทองพระพุทธศัยญาติ
และชมความงดงามของสถาปัตยกรรมโดยรอบ
ของวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
ไกด์จากอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาบอกว่า

จะไม่ได้มาเที่ยวเพื่อไหว้พระหรือถ่ายรูปเท่านั้น
แต่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ติดต่อเข้ามาให้ไกด์พานำเที่ยว
เพราะอยากฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์มากขึ้น
จากนั้นมาเช็คอินที่วัดพุทธไทยสวรรค์
เป็นวัดที่พระเจ้าอูทองโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
ในบริเวณที่เคยเป็นสถานที่ตั้งพระพราที่ประทับ
เมื่อครั้งส่งอพยพมาอยู่กรุงศรีอยุธยา
ในช่วงก่อนการสถาปนา
พอหลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นคลองราชสมบัติสามปี
ก็ได้โปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดนี้
เพื่อเป็นพระราชอนุสร
วัดพุทธไทยสวรรค์ตั้งอยู่รอบนอกเกาะเมืองอยุธยา
จึงได้รับผลกระทบจากสงครามไทยกับพม่าน้อยมาก
เมื่อเทียบกับวัดอื่นๆที่ตั้งอยู่ในเกาะเมืองค่ะ
ดังนั้นสิ่งก่อสร้างสำคัญจึงยังคงอยู่ในสภาพดี
อาจจะมีชำรุดเสียหายบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตามกาลเวลา
ที่วัดพุทธไทยสวรรค์แห่งนี้จะมีสถานที่อะไรน่าสนใจบ้าง

สิ่งที่โดดเด่นที่สุดภายในวัดคือพระมหาธาตุหรือปรางประธาน
สีขาวสะอาดตา มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบปราสาทขอม

บริเวณโดยรอบพระปางจะมีพระระเบียงพระพุทธรูปสีทองอาราม
ศิลปะสุโขทัยตั้งเรียงรายอย่างสวยงามค่ะ
วัดชัยวัฒนารามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าประสาททอง
โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัด
วัดชัยวัฒนารามเปิดให้เข้าชมทุกวัน
ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
แต่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายน สอง
จะเปิดให้เข้าชมจนถึงเวลาสามทุ่ม
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน